ร้องได้ให้ล้าน
ลูกแม่ยัง

แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ
ความฝันที่เราเฝ้ารอ
ลูกขอทยอยส่งคืน

เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีสมาธิ
ควบคุมอารมณ์ได้ดีในตอนร้อง
คิดว่าถูกต้องหมดไหมที่ร้องสีหน้า

ไม่รู้เอาละครับเพลงนี้เพลงที่สองนะครับ

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องซีน่าร้อง
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

ร้องได้แบบนี้รับแล้วสองหมื่น สองหมื่นบาท
ที่ร้องได้นะครับนั่นก็คือเขียนฝันไว้ข้างฝารัชนกศรีโรพันธ์
ยายดีใจไหมคุณยายใจค่ะ มีความสุขไหมมีความสุข
วันนี้ถือว่าอยู่กันครบ คุณยายนี่ถือว่างานหนักเหมือนกันนะคะ ค่ะ
ในการเลี้ยงเด็กตั้งหลายคนค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าน่าจะมาถามคุณยายนะว่า
มีอะไรมั่งรายละเอียดเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้เวลาหมดก่อน
คุณยายจะได้ไปคุยกันกับคุณหลานนะให้หายตื่นเต้น
น้องซีน่าก็ได้มีเวลานะครับไปเก็บตัวนะครับไปซักซ้อมเพลงมา
อยากให้ได้เยอะนะครับอยากให้ได้มากกว่าหกหมื่นด้วยซ้ำนะครับ
จะได้มีเงินไปเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆเอาละครับคุณผู้ชมมาติดตาม
เป็นกำลังใจให้กับนักสู้รุ่นจิ๋วของเราคนนี้นะครับ
น้องซีน่าได้ใหม่นะครับในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตคราวหน้าทุกเสาร์
และอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับผม
จบจากรายการของเรานะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ
เพราะว่าพี่เอชายามิดชัยรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะกับรายการเกมต่อชีวิต
จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
หลังจากนั้นก็มาทราบข่าวจากคุณยายของลักกี้บอกคุณแม่ถูกจับ ที่ญี่ปุ่น
เคยคิดโกรธลูกสาวบ้างไหมครับ?
บางทีหนูก็โกรธ บางทีก็สงสารลูก ชีวิต พ่อแม่ก็ลำบาก ก็ภาวนาให้ลูกกลับมาหาหลานเร็วๆ ค่ะ ค่ะ หากมีเวลามาเยี่ยมมานาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่ง